ดูว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยจริงๆ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเป๊ะๆเลย
ที่เขามีการทำพิธีบวงสวงกัน
จนกระทั่งเข้าไปสู่ช่วงเวลาที่คุณโตโน่ภาคินกระโดดลงแม่น้ำโขง
แล้วก็เริ่มต้นไหว้จากจุดแรก
ถือว่าโหทำได้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ดารานักแสดงหนุ่มโตโนภาคินค่ะ
เริ่มต้นว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในช่วงเวลา สิบนาฬิกาเก้านาที
โดยจุดเริ่มต้นแรกเนี่ยลงอยู่ที่ริมตลิ่งฝั่งไทย
บริเวณลานพญานาคพญาศรีสัตนคราชนะคะ

จุดแรกตรงนี้ในระยะทางประมาณแปดร้อยเมตร
แล้วก็มีการไปขึ้นฝั่งทำกิจกรรมรับบริจาค
ก่อนจะว่ายน้ำต่อไปในจุดที่สอง
ซึ่งจุดนี้เนี่ยคือท่าน้ำสาลาแสงสิงแก้วนะคะ
ระยะทางตรงนี้เนี่ยประมาณสักสี่ร้อยเมตรค่ะ
แล้วก็มีการรับบริจาคอีกครั้ง
ซึ่งระยะทางรวมกันสองจุดประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรกว่า

ตลอดการว่ายน้ำของคุณโตโน่
จะมีทุ่นชูชีพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนั้น

คือติดตัวคุณโตโน่ไว้ที่เอวอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลายคน
ที่บอกว่าเป็นห่วงคลายความกังวลใจได้

ทุ่นนี่แหละจะทำให้คุณโตโน่เมื่อมีอาการเหนื่อย
หรือล้ามันจะทำให้เขาลอยตัวอยู่ได้

และแน่นอนว่าตลอดระยะทางจะมีทีม support นะคะ
ที่ ประกอบไป ด้วยทีมผู้เชี่ยวชาญ ถ้าได้ยินเหมือนผม แล้วนะครับ
ลงไปว่ายน้ำกับคุณโตโน่สี่คน

ที่สำคัญรอบตัวจะมีเรือคายักคุณผู้ชมเห็นนะ
อันนี้สีฟ้าสีส้มเนี่ย
จริงมีเรือขยะสี่คันด้วยกัน

และมีเจ็ตสกีที่ถอยห่างออกไปด้านหลังเรือคายักอีกสี่คัน

ทั้งหมดตรงนี้จะเป็นทีมงานของคุณโตโน่นะคะ

จะมีเรือของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
และเรือใหญ่คอยดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง
และยังมีชมรมนะคะนกเป็ดน้ำนครพนม

จุดนี้ค่ะก็จะมีทั้งคุณต้องตาแสงระวีคำวิลัยศักดิ์
น้องสาวของคุณโตโน่นั่นแหละที่ยืนให้กำลังใจพี่ชายด้วย
ก็มีการเปิดใจแบบนี้บอกว่าตื่นเต้น
แล้วก็ลุ้นไปกับภารกิจในวันนี้ของพี่ชาย
ส่วนตัวตัวเธอบอกว่าเธอว่ายน้ำไม่เป็นหรอกนะ
แต่มาช่วยรำบวงสวงแล้วก็ช่วยรับบริจาค
ซึ่งเดี๋ยวในช่วงเย็นเนี่ยจะไปรอรับพี่ชายว่ายกลับมาที่ฝั่งไทยฟังเสียงเธอค่ะ มันเหมือนจะแบบนิ่งๆแต่จริงๆ ก็รู้สึกลุ้นค่ะอยากจะแบบ
จะไปดูเรื่อยๆเลยว่าแบบเออตอนนี้ถึงตรงไหนบ้างยังไงบ้างเพราะว่าแบบเราดูจากข้างบนมันเหมือนจะแบบนิ่งๆแต่จริงๆมันก็จะต้องใช้แรงอะไรเยอะเหมือนกันในการตักใช่ เราส่งกำลังใจพี่ชายยังไงคะตั้งแต่เมื่อวานหรือการฟิตซ้อมจนถึงวันนี้ค่ะ จริงๆเราไม่ได้ส่งกำลังใจตั้งแต่เมื่อวานเพราะจริงๆอะเรารู้มาตั้งแต่ต้นแล้วเราให้กำลังใจกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
ค่อนข้างที่จะ ลิงก์กันได้เองโดยที่แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าเรา ช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้
เหมือนแบบเราอาจจะพูดไม่เก่งกับพี่เราแต่เราช่วยลำได้เราลำ

เป็นการแบบถือว่าเป็นการให้กำลังใจโดยการ support ที่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้กำลังวันนี้กำลังใจมาเต็มเลยนะคะจากครอบครัวแฟนสาวรวมไปถึงทั้งคนไทยฝั่งไทยเราเองฝั่งลาวด้วย ทีนี้เนี่ยจากสองจุดแรกค่ะ ไปดูกันต่อที่จุดที่สามคุณโตโน่ว่ายน้ำจากท่าน้ำศาลาแสงสิงแก้วไปที่จุดที่สามนะคะตรงนี้เนี่ยหลายคนกังวลใจเพราะอะไร
มันเป็นจุดตัดคุณคิง จุดตัดที่ถือเป็นจุดอันตรายที่สุดที่ไปยังวัดพระศรีโคตบอง ระยะทางเนี่ยประมาณสักสี่กิโล ซึ่งต้องมีการว่ายน้ำตัดแม่น้ำโขงตรงนี้เขาบอกว่าผิว ครับ
น้ำเนี่ยมันดูเหมือนนิ่งแต่จริงๆชั้นใต้น้ำมันไหลค่อนข้างแรงค่ะ
ดังนั้นต้องใช้แรงที่ค่อนข้างมาก
ทีนี้ช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมาคุณโตโน่ขึ้นฝั่งสปปลาวแล้วนะคะ
ที่วัดพระธาตุศรีโคตะบองแล้วก็ไปไหว้พระธาตุด้วยค่ะ
แล้วก็ไปพบกับพี่น้องชาวลาวฝั่งนั้นแหละ
ซึ่งหลายคนมายืนรอต้อนรับส่งเสียงเชียร์กันคึกคัก
แล้วก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ
ต่อจากนั้นเนี่ยคุณโตโน่มีการนั่งรถยนต์เดินทางไปเยี่ยม
ไปดูที่โรงพยาบาลแขวงคำม่วน
แล้วก็ไปร่วมขอรับบริจาคกับพี่น้องชาวลาว
คนมากันเยอะแยะคุณคึกคักเลย
เขามารวมจัดกิจกรรมกันให้นะคะ
ยอดบริจาคนะคะล่าสุดนะวันนี้เห็นทีมข่าวของเราบอกว่า
พุ่งไปถึง สี่สิบแปด ล้านแล้วนะคะ

ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขล่าสุด
ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีนะคะ
ก็แน่นอนว่าถือว่าทะลุเป้า
จากที่เขาบอกเอาไว้ ตั้งแต่ต้นนะคะ ครับสิบหก

ตัวเลขเงินเพิ่มขึ้นล้านกว่าบาทนะฮะ
อันนี้คือบรรยากาศตอนที่เขามาถึงทางฝั่งสปปลาว

ผมขอไปที่ภาพตอนว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ

เพราะว่าคุณผู้ชมก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน

อยากให้เห็นว่าโครงการนี้ชื่อโครงการคือ
หนึ่งคนไหว้หลายคนได้ค่ะ

แต่ก็จะเห็นว่าก็มีคนร่วมในการดูแล
แล้วก็ลงไหว้ในครั้งนี้ก็จำนวนไม่น้อยเหมือนกัน

คุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วห้าชั่วโมง

ที่คุณโตโน่กระโดดลงแม่น้ำโขงนะฮะ

ติดตามรายงานสดกับคุณจิรายุ

ซึ่งตอนนี้นะครับทางโตโน่แล้วก็ทีมงาน
จะใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้องชาวลาว
และหลังจากนั้นนะครับก็จะพักรับประทานอาหาร
แล้วก็จะว่ายน้ำกลับมา
ยังจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือบริเวณท่าน้ำของ
ลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีประชาชน
เดินทางมารอต้อนรับกันเป็นจำนวนมากครับ
ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับที่โตโน่แล้วก็ทีมงานหนึ่งคนไหว้
หลายคนให้ได้ลงน้ำบริเวณท่าน้ำลานพญาศรีสัตตนคราชนะครับ
โดยได้แวะทำกิจกรรมร่วมกับประชาชนที่มาให้กำลังใจจำนวนสองจุดด้วยกัน
นั่นก็คือที่บริเวณวัดกลางนครพนมและศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้วนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นโตโน่แล้วก็ทีมงานนะครับก็ได้ว่ายน้ำข้ามไปยังประเทศลาวนะครับ
โดยก่อนที่โตโน่จะว่ายน้ำข้ามไปทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้สอบถามหนึ่งในทีมงานที่ลงน้ำไปด้วยจึงได้ทราบข้อมูลว่ากระแสน้ำในวันนี้
ค่อนข้างที่จะเป็นใจมากนะครับเพราะว่ากระแสน้ำไม่ได้แรงอย่างที่คิด
รวมถึงยังมีน้ำช่วยดันทำให้การว่ายน้ำในวันนี้ค่อนข้างไหว้ได้เร็วกว่าเวลาปกตินะครับ
นั่นจึงทำให้โตโน่ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเศษเท่านั้นก็สามารถว่ายไปยังที่วัดพระธาตุศรี
โคตะบองประเทศลาวได้สำเร็จนะครับโดยมีประชาชนชาวลาวหลายหลายร้อยคนนะครับ
รอให้การต้อนรับกันอย่างล้นหลามนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งไทยของเราเองนะครับ
ที่บริเวณท่าน้ำลานพญาศรีสัตตนคราชนะครับก็มีพี่น้องประชาชนชาวไทยมารอต้อนรับโตโน่
ไหว้กลับมาเข้าฝั่งกันเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับโดยหนึ่งในประชาชนที่มาให้กำลังใจ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า ได้เดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญ
ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับพร้อมกับภรรยาและลูก
ซึ่งตั้งใจต้องการมาให้กำลังใจโตโน่เพราะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวคาดว่าเงินบริจาคในวันนี้จะต้องได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทอย่างแน่นอนนะครับ
เนื่องจากจนถึงเวลานี้ยังมีคนบริจาคเข้ามาเรื่อยๆนะครับลองไปฟังเสียงกันดูครับ
เราจะเกิดความภาคภูมิใจว่านี่พี่โตโน่นะ พี่เป็นคนไทยนะ
แล้วทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วเป็นตัวแทนของพี่น้องครับ
ประชาชนไทยด้วย สำหรับกิจกรรมของโตโน่นะครับ
ประเทศลาวจะมีกิจกรรม รับบริจาคนะครับ
แล้วก็มีถ่ายรูปร่วมกับผู้สนับสนุนทางประเทศลาวด้วยนะครับ
เสร็จแล้วนะครับก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลแขวงคำม่วนนะครับ
เพื่อพบปะกับบุคลากรของโรงพยาบาลนะครับและหลังจากนั้นจะเดินทางเข้าพักที่โรงแรมริเวอร์ริเวอร์เรียนะครับ
เพื่อทานข้าวพักผ่อนพอเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะเดินทางไปที่หาดบ้านนาเมืองในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เพื่อว่ายน้ำกลับมายังฝั่งไทยที่จุดของลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ
โดยทีมงานอยากให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ
หลังจากที่โตโน่นะครับขึ้นมาจากท่าน้ำของลานพญาศรีสัตนคราช
ตรงบริเวณขวามือที่ผมชี้ไปตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ
ก็จะมีกิจกรรมสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นบนเวทีด้านบนนะครับ
นั่นก็คือกิจกรรมประมูลของที่โตโน่ใช้ในการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้วผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับผมจีรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากลานพญาศรีสตนคราชจังหวัดนครพนมครับ
คุณนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณเจรยุทธ์ด้วยก็จะปักหลักอยู่ตรงนั้น
แล้วเดี๋ยวจะมีบรรยากาศเข้ามาให้เราได้เห็นด้วยว่าตอนที่คุณโตโน่เนี่ยว่ายกลับมาขึ้นฝั่งไทยเนี่ยนะคะ
ก็แน่นอนว่าวันนี้หลายคนเอาใจช่วยสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ
ติดตามเพิ่มเติมได้ไทยรัฐนิวส์โชว์ในช่วงค่ำวันนี้ด้วยนะครับ